ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดระยองเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณตีสองเนี่ย
มีชาวบ้านเขาไปเจอเด็กหญิงคนหนึ่ง
อายุเพิ่งห้าขวบ ตีสองนะ ค่ะ ตีสอง
ออกมายืนอยู่กลางถนนนะขอความช่วยเหลือจากผู้คน
บอกอยู่ที่บ้านไม่ได้ร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยรอยช้ำไปหมด
บอกถูกตี ถูกแม่ตี
นี่ชาวบ้านเขาเลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันนะฮะ

นี่เราเจอแม่เด็กแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ

นี่เขียวทั้งแขนเขียวทั้งขาช้ำไปหมดเลยนะคะเนี่ย
เต็มตัวแล้วเทียบดูสิตัวเด็กตัวนิดเดียวอะ
นี่คือนี่คือทั้งแขนเป็นสีเขียวนะคะเนี่ย
ใช่นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพามาดูแลพามานอนหลับก่อนตีสองไปเจอกันนะ

น้องไปยืนอยู่ที่ถนนสำริทซอยหนึ่ง
ในตะบนปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
กู้ภัยกับตำรวจสพเมืองระยองหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็เลยมาช่วย
นะสมมุติชื่อน้องบีกันแล้วกันอายุห้าขวบนะฮะ

นี่เขาก็พามานอนพักอยู่ที่บ้านนะชาวบ้านที่เจอ
เพื่อรอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยมาตรวจสอบ
โอ้โหพบว่าตัวน้องนี่รอยแผลเป็นแนวเต็มไปหมด
แขนขา หลังก้น เหมือนถูกตีด้วยไม้หรือว่า

เบื้องต้นน้องบีเนี่ยบอกว่าหนูเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
อยู่ห้องครูสากับครูเล็กค่ะ
นี่ก็ตามภาษาเด็กนะฮะ

ถามว่าหนีออกมาจากบ้านกลางดึกทำไมน้องบอกหนูถูกแม่ตี
นี่ฮะเขาก็พยายามถามเด็กกันว่าแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะลูก
น้องไม่บอกนะฮะอาจจะยังกลัวอยู่หรือเปล่า
สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพาเด็กไปซื้อขนมนะ
เพื่อให้เด็กเนี่ยผ่อนคลายขึ้นนี่ฮะ
พาไปซื้อน้ำซื้อขนมก่อนน้องอาจจะหิวด้วย
และให้ผ่อนคลายด้วยถึงขั้นไม่กล้าบอกว่าบ้านอยู่ไหน
แม่อยู่ไหนอะไรยังไงอะ ชาวบ้านไปเจอถามมายังไงลูกบอกถูก
แม่ตีหนีออกจากบ้านมา โอ้ยตายแล้ว
พอเด็กเริ่มผ่อนคลายขึ้นก็พาไปโรงพยาบาลนะฮะ
ไปตรวจร่างกายนะครับ เพราะว่า ร่องรอยตามร่างกายเนี่ย
เต็มไปหมดเลย เอาทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยคนนี้ล่ะ
คือพูดตรงมันไม่ธรรมดานะคุณอรัชพร
เด็กหนีออกจากบ้านตีสองอะ ใช่แล้วเด็กอายุแค่ห้าขวบอะค่ะ
คือมันต้องสุดจริงนะน้องถึงเลือกวิธีนี้
มายืนอยู่กลางถนนอะ เพราะเด็กวัยนี้เขาไม่มีใครนอกจากพ่อแม่นะคะ
โอ้โหเป็นแหม่ต่อให้โตกว่านี้ดึกดื่นขนาดนั้นกล้าเหรอเดินออกมา
ใช่ไหมเนี่ยเด็กยอมยอมเดินออกมาโดยแลกกับความมืดความกลัว

คุณผู้ชมครับวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะครับ
ไปที่จังหวัดระยองนะฮะ ไปที่ซอยเลยซอยสำริดหนึ่งที่เจอเด็กเมื่อคืนนี้นะ
อยู่ที่ตะมนต์ปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่ซอยตรงนี้นะฮะ
คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับ ชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีที่เจอน้องคนแรกเลย
ชื่อคุณเจษดานี่คุณเจษดาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เจอเด็กนะ
ประมาณที่เจ้าหน้าที่มารับเนี่ยตีสองแต่เจอเนี่ยเที่ยงคืนกว่า
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์เข้ามาในซอยจะถึงบ้านแล้วบ้านอยู่ซอยนี้เหมือนกัน
ทีแรกยังไม่เจอเด็กนะคาดว่าเด็กน่าจะแอบอยู่แถวริมกำแพง
พอขี่รถเข้ามาจุดที่เจอเด็กเนี่ย น้องคงเห็นแสงไฟจากรถ
โผล่ตัวออกมาจากริมกำแพง แล้วโบกมือขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นคุณเจษฎาบอกยอมรับผมตกใจทีแรกก็เอ๊ะอะไรคนหรือเปล่า
เป็นเด็กด้วยแต่พอเห็นว่าเป็นเด็กแล้วมาคนเดียวอ่า
ก็เลยจอดรถแล้วถามบ้านอยู่ไหนลูกพ่อแม่เป็นใครเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งบ้าน
แต่น้องไม่พูดไม่บอกอะไรเลยแล้วมีท่าทีแบบหวาดกลัวด้วย
น้องบอกแค่ว่าพี่ช่วยไปส่งที่บ้านหนองบัวหน่อย
ซึ่งตอนนั้นคุณเจษดาบอกว่าเขาก็คิดอยู่ว่าเออจะไปยังไง
คือบ้านหนองบัวก็อยู่ในระยองนี่แหละนะแต่มันไกลจากจุดที่เจอน้องเมื่อคืน
ในซอยที่เจอน้องเนี่ย สี่ห้ากิโลมันดึกมากด้วย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กด้วยก็เลยตัดสินใจพาเด็กไปที่บ้านตัวเองก่อน
พอถึงบ้านเนี่ยโอ้โหเปิดฟืนเปิดไฟเห็นตัวเด็ก
ร่องรอยเขียวช้ำร่องรอยเหมือนถูกตีมันเต็มตัวไปหมด
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โทรแจ้งตำรวจทันที
ตรงข้างหลังครับต้องเปิดเสื้อดูว่ามันมีรอยช้ำครับ
มีรอยถ้ามีรอยช้ำรอยตีครับ
ทั้งตัวไหมที่เราเห็น
ก็หลังกับก้นนะครับก็เยอะอยู่
เราได้ถามน้องไหมว่าไปโดนอะไรมาอะไรอย่างนี้ครับ

เขาบอกแม่น้องตีแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าใช่ครับ

ใช่ครับน้องแบบถามว่าบ้านอยู่ไหนเขาก็ไม่ตอบครับ
เพื่อจะกลัวเหมือนว่าจะให้ผมไปส่งกลับบ้านอะไรประมาณนี้
ไม่เคยเห็นครับ

เอาละครับท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะฟังแม่เด็กเหลือเกิน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะดูอาการน้องก่อน
วันนี้หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองนะครับ
วันนี้มารับตัวน้องจากโรงพยาบาลไปดูแลต่อแล้ว
เดี๋ยวจะให้สหวิชาชีพมาร่วมพูดคุยกับเด็กด้วย
แล้วต้องให้จิตแพทย์มาช่วยประเมินเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะฮะ
นอกจากเรื่องของสภาพร่างกาย
เพราะวันนี้เด็กก็ยังมีอาการหวาดกลัว
ขวัญภาวะยังไม่ยอมพูดจากับใครง่าย
สพเมืองจังหวัดระยองก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะตรวจสอบว่าพ่อกับแม่ของเด็กคือใคร
แล้วถ้ามีการทำร้ายร่างกายเด็กจริงเนี่ย
มันก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะ

คือคุณเป็นพ่อเป็นแม่ก็ใช่ว่าจะตีกันอย่างนี้ได้

เราเจอแม่ของเด็กแล้วนะฮะ

บ้านอยู่ห่างจากจุดที่น้องออกมาเนี่ยแค่ร้อยเมตรฮะ
อยู่ห่างจากบ้านของพลเมืองดีที่น้องไปนอนอยู่เมื่อคืนเนี่ยแค่ร้อยเมตร
แม่ของเด็กอายุยี่สิบห้า สมมุติว่าชื่อปลาก็แล้วกัน
ปลาบอกว่าปลาคือแม่ของน้องบีจริง
พอเจ้าหน้าที่ตามเจอแล้วมาพูดมาคุยด้วยนี่ร้องไห้
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเธอเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้แค่ห้าหกเดือน

อยู่ดีเห็นเด็กก็แบบเอ้าลูกใคร

บ้านนี้คือบ้านของสามีใหม่
น้องบีคือลูกสาวที่เกิดกับสามีเก่า
ก่อนหน้านี้ลูกสาวอยู่กับพ่อ
แต่ตอนนี้เธอเพิ่งรับลูกสาวมาเลี้ยงดูอย่างจริงจัง
แล้วจังหวะก็ย้ายมาอยู่บ้านตรงนี้กับสามีใหม่ด้วย
ปลายอมรับว่าตีลูกจริงฮะ ไอ้ร่องรอยที่เห็นเนี่ยเธอบอกเธอตี ลูกจริงใช่แล้วก็ กลับรวม เป็นว่า
และไอ้ร่องรอยที่เห็นเยอะจนลูกหนีออกจากบ้านเมื่อคืนเนี่ย
เธอยอมรับว่าครั้งนี้เธอลงมือแรงไปหน่อย
แต่มีเหตุผลคือปลาบอกที่ต้องตีแรงขนาดนี้
เพราะลูกสาวมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ลูกสาววัยห้าขวบเนี่ยเธอให้ลูกเล่นโทรศัพท์มือถือ
ให้ดู คลิป จากโซ เชียล จนลูก ติดมือ ถือเงินของครอบครัวก็ก็ยัง ดี ดี ดีที่ว่า มาเรียน ช่วยเลี้ยงน้อ
ระยะหลังลูกสาวเริ่ม พูดจาหยาบคาย
แบบที่ตัวเธอที่เป็นแม่ไม่เคยได้ยินมาก่อน

ถามว่ายังไงพูดจาหยาบคายแบบที่ไม่ได้ยินมาก่อน
อย่างเช่นอยู่ดีลูกสะบดคำว่าแม่มึงตาย
อะไรประมาณอย่างนี้อันนี้เธออ้างนะ
บอกลูกเนี่ยให้ลูกเล่นมือถือดูโซเชียลลูกแบบเลยพฤติกรรมเปลี่ยนไป ล่าสุดหนักข้อถึงขั้น
ลูกสาวเนี่ย หนีออกจากโรงเรียนหนีเรียน โดดเรียน
เด็กอนุบาลสามนะคุณรัชพร

แม่บอกนี่ลูกสาวโดดเรียนแล้วเนี่ยเธอรับไม่ได้จริง
พอรู้ว่าลูกเนี่ยหนีออกจากโรงเรียนหนีเรียน
โมโหมากเลยใช้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยตีลูกเพื่อเป็นการลงโทษ
เธอกับสามีใหม่หลังจากที่น้องบีเนี่ยหายออกจากบ้านเดินตามหาลูกทั้งคืนนะ
แล้วก็เห็นว่ามีรถกู้ภัยเนี่ยเข้ามาในซอย
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของลูก
คือพลเมืองดีเขาเรียกกู้ภัยกับตำรวจมาใช่ไหม
น้องนอนอยู่ที่บ้านกู้ภัยกับตำรวจก็มาในซอย
เนี่ย ตอนนี้เธอบอกเธอกับสามีใหม่ก็เดินตามหาลูกอยู่นะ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

ทำยังไงอะแล้วหนูก็คิดว่าไปโรงเรียน

แต่เธอบอกร่องรอยที่ถูกตีมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อย่างที่ก้นที่เห็นที่เด็กมีแผลที่ก้นเนี่ย
อันนี้คือลูกสาวเนี่ยไปลากกระสอบเล่น
นั่งเล่นลากกระสอบก้นกระแทกพื้น
แล้วพอแม่มาตีซ้ำเนี่ยมันก็เลยเป็นรอยดูน่ากลัวเธอบอกอย่างนั้น

ก็เมื่อคืนนี้ประมาณว่าหนีโรงเรียนอะไรตามที่เธอบอกนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เธอบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกสาวเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เจอแล้วมีชาวบ้านช่วยเอาไว้
เธอก็โล่งใจเดี๋ยวจะรอให้ตำรวจเนี่ย ติดต่อตามขั้นตอนว่าจะเอายังไงยังไงต่อ
จะดำเนินการอย่างไรต่อก็ว่ากันไปแต่ยืนยันว่าสุดท้ายเธอจะดูแลลูกเธอเหมือนเดิม

อันนี้ก็ต้องให้หน่วยงานกับเจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลด้วยเหมือนกันถูกไหมคะว่าจะให้กลับไปอยู่คุณแม่ได้ไหม
คือลูกหลานเนี่ยตีได้อบรมสั่งสอนได้แต่คุณปลาต้องไปดูว่าเอายังไง
ถ้าลูกติดโซเชียล มันจะต้องแก้ปัญหายังไงถ้าตีอย่างนี้ลูกจะเลิกติดโซเชียลไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตามที่เธอบอกนะ